เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคนที่เสียอาการ
คนเสียอาการส่วนใหญ่มักจะเจออะไรที่แบบเหมือนเขิน
ชอบแล้วแบบออกอาการแบบโอ๊ยเสียอาการ

แต่ บางคนเขาเสียอาการกับอาหารค่ะ
อาหารเนี่ยทำให้เสียอาการได้แบบนี้เลย
คนทอดยังไม่เสียอาการเท่าคนนั่งนะ
คนนั่งดูอาการหลุดไปเลยค่ะ เออออกชัดเลย
ถ้าน้ำมันไม่กระเด็นเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณพี่สองคนนี้
ในท่าทางแบบนี้ก็ได้ อาจจะไม่ได้เห็นง่ายด้วย

มีใครมองออกตั้งแต่แรกบ้างว่าเรื่องจะพลิกแบบนี้

คุณดูสิคะบอกเลยว่าเสียอาการไม่เท่าไหร่
แต่ต้องระมัดระวังนะเรื่องของน้ำมันกระเด็น
เวลาทอดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
แล้วนอกจากน้ำมันกระเด็นคุณต้องระวังอะไรอีกรู้ไหม

หลิวเนี่ยปิวไปสับหัวเพื่อนแล้วมั้ง

ใครก็ว่าเกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
กี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้
หรือผู้ชายกลัวน้ำมันทอดไม่เป็น
แต่แค่ต้องระวังเสียอาการเท่านั้นเอง โอ้โห